ส่วนวันนี้วันที่ยี่สิบห้าแล้วใช่ไหม

เอาเรื่องของลอตเตอรี่ก็ซื้อกันไปนะคือถ้าซื้อแบบพอไหวนะอย่าไปลำบากตัวเองมากจนเกินไป
ถ้าใครยังไม่ได้ซื้อแล้วคุณอยู่แถวเชียงใหม่แนะนำให้ไปซื้อที่นี่
บอกเลยนะว่าป่าจัดให้เพราะว่าซื้อลอตเตอรี่ทั้งทีคุณมีสิทธิ์ได้รถเก๋ง

ร้านนี้ครับร้านต่อโชคร้านขายลอตเตอรี่บริเวณถนนเชียงใหม่ลำพูน
ที่ตำบลหนองหอยอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ครับ ค่ะ
คืนกำไรให้กับลูกค้าที่สมัครเป็นสมาชิกรายปีเพียงหนึ่งร้อยบาท
จะได้คูปองหนึ่งใบให้เขียนชื่อที่อยู่และหมายเลขโทรศัพท์
แล้วนำไปหย่อนในตู้เพื่อร่วมลุ้นรางวัลใหญ่ในงวดวันที่หนึ่งกันยายนนี้
กำลังจะถึงแล้วกำลังจะถึงแล้วรางวัลใหญ่คืออะไรอย่างที่ผมบอกรถเก๋ง
มูลค่านี่เจ็ดแสนเลยนะรวมถึงจักรยานและรถมอเตอร์ไซค์อีกหลายคันอีกด้วย
งงดีแบบนี้เฮ้ยคุณเจ้าของร้านเขาคิดอะไรกันอยู่
ไปถามนายภัยศาลบุรพาภัยศาลอายุเจ็ดสิบปีเป็นเสียเจ้าของร้าน
เรียกว่าป๋าแล้วกัน ป๋าป๋าว่าไง
ป๋าเปิดเผยว่าเป็นคนทำมาค้าขายตั้งแต่วัยรุ่นแล้ว
พยายามหาเทคนิคและวิธีการเพื่อจูงใจลูกค้ามาโดยตลอด
ก่อนหน้านี้ก็เคยนะป๋าเคยแจกรถเก๋งมาแล้วสองคัน
จักรยานแล้วก็มอเตอร์ไซค์ก็อีกหลายคัน
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไปเจอกับโรคโควิดสิบเก้าระบาดไง
ก็ช่วงนั้นก็เลยต้องหยุดแจกไปสักพัก
กระทั่งสถานการณ์เริ่มคลี่คลายครับ
เลยจับ กลับมาจัดกิจกรรมส่งเสริมการขายอีกครั้งด้วยกัน
จัดแคมเปญแจกรถเก๋งเดือนละคัน ค่ะ
จัดไปเลยเดือนละคันจะเริ่มตั้งแต่งวดวันที่หนึ่งกันยายนนี้
ล่าสุดตอนนี้นะป๋าบอกงี้สั่งซื้อรถเอาไว้แล้ว
กว่าสิบคัน เฮ้ยแจกกันข้ามปีเลยนะ ป๋าว่างั้น ยังไงลูกค้านะครับก็อยากจะไปลองซื้อเนี่ยนะ
เขาบอกว่าก็มีเงื่อนไขนิดนึงนะคือจะต้องติดสติ๊กเกอร์เพื่อช่วยโปรโมทร้านเนี่ย
บริเวณรอบรถด้วยเป็นระยะเวลาตามที่ตกลงกันนะฮะ
ก็ว่ากันไปเรื่องของกฎกติกามารยาทนะฮะ
แต่ผมบอกแบบนี้ว่าลอตเตอรี่ยังไงซะคุณซื้อแต่พอดีคุณจะเสี่ยงโชค

ถูกต้องนี่เรียกว่าเป็นไอเดียการขายแหละ